คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียลเผยแพร่เรื่องหนึ่งออกมา
เรื่องภายในอุโบสถวัดศรีสุพรรณของจังหวัดเชียงใหม่
เป็นภาพออกมาว่ามีมนุษย์ป้าเขาเขียนไว้แบบนี้ในโลกโซเชียลนะ
มนุษย์ป้าเข้าไปในอุโบสถของวัดแห่งนี้
ซึ่งอุโบสถวัดแห่งนี้ตามความเชื่อล้านนาคือ
ห้ามผู้หญิงขึ้นห้ามผู้หญิงเข้า
วัดมีการติดป้ายไว้อย่างชัดเจนนะครับ
ในโลกโซเชียลบอกว่าโอ้โหถ้าผู้หญิงเข้าไปเนี่ย
อาจจะผิดแบบว่าผิดกฎละหนึ่งนะครับ
ผิดตามความเชื่อและสองนะครับ
และที่สำคัญมีการด่ามนุษย์ป้าเหล่านี้
ในโลกโซเชียลกันหนักเลยนะครับ
เรานำเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ว่าเรื่องนี้ทางวัดนั้นจะว่ายังไงต่อ
เพราะเราก็ไปสำรวจตรวจสอบที่วัดมาด้วยเหมือนกัน
ไปดูคลิปหน่อยครับ
ไม่รู้จักทีตับทีทองเขาเชื่อกันนะ
ห้าร้อยสิบเจ็ดปี

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล
โพสต์คลิปวีดีโอที่ระบุว่าเป็นเหตุการณ์
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
มีผู้หญิงสามคนเข้าไปในอุโบสถเงิน
ของวัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่
ทั้งที่ทางวัดติดตั้งป้ายบอกว่าอย่างชัดเจน
อุโบสถดังกล่าวห้ามผู้หญิงเข้า
เนื่องจากเป็นความเชื่อดั้งเดิมของชาวล้านนา
จนกระทั่งถูกผู้ชายคนหนึ่งที่ช่วยงานวัดอยู่เนี่ย
ไล่ออกมาด้วยเสียงที่ดังแบบเมื่อสักครู่นี้
ลักษณะคล้ายกับเป็น

อาจจะมีองค์มีอะไรเข้านะครับ
แล้วก็ลักษณะคล้ายกับการอารวาสแบบนี้นะครับ
ซึ่งความคิดความเห็นส่วนใหญ่
ของคนในโลกโซเชียลที่ได้ดูคลิปนี้
ก็ตำหนินะการกระทำของกลุ่มผู้หญิง
ว่าไม่เหมาะสมบางคนเรียกว่ามนุษย์ป้า
เพราะอุโบสถเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี

และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในอุโบสถ
ห้ามผู้หญิงเข้าไปเหยียบเข้าไปย่ำ
หรือผ้าถุงเข้าไปครอบ
คือห้ามเลยนะเป็นความเชื่อ
บอกว่าจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเสื่อมไป
หรือที่ชาวล้านนาเขาเรียกกันว่าขึดขึด
ซึ่งชาวชุมชนต่างปฏิบัติสืบทอดกัน

แม้แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็ยังคงปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
ส่วนบรรยากาศในวัดเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
ไปเที่ยวชมวัดตามปกติหลังจากที่มีคลิปออกมา
โดยเฉพาะการเดินชมอุโบสถเงินหลังแรกของโลก
หลังจากที่ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ

โดยช่างเงินในชุมชนแห่งนี้

ก็ยอมรับบอกว่าเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจริง

มีคนเห็นกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้ที่สวมชุดขาวเนี่ยนะคะ

พยายามทักท้วงตักเตือนแล้ว

จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์มีคนไล่ลงมาจากอุโบสถเงิน

จากการพูดคุยโทรศัพท์กับพระครูพิทักษุทธิคุณเจ้าอาวาส

ซึ่งติดศาสนกิจนอกวัดเปิดเผย

สร้างความไม่สบายใจให้กับทางวัดและก็ชาวชุมชนเป็นอย่างมาก
ที่มีผู้หญิงสามคนฝ่าฝืนความเชื่อของชาวล้านนา
บอกว่าห้ามผู้หญิงขึ้นไปบนอุโบสถเงิน

ตามบันทึกอายุเก่าแก่ถึงห้าร้อยสิบเจ็ดปี

บอกว่าการเกาะสร้างอุโบสถในสมัยโบราณ

สำหรับพระสงฆ์ที่ขึ้นไปอุโบสถนะคะ
พร้อมผู้หญิงกลุ่มดังกล่าวที่ปรากฏในคลิป

พระสองสามรูปด้วยนะคะ
ยืนยันเจ้าอาวาสยืนยันบอกว่า
พระที่ปรากฏในคลิปไม่ใช่พระลูกวัด
และไม่เคยรู้จักมาก่อน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางวัด
เตรียมจะจัดพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ในช่วงที่วัดจะจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี

รวมทั้งจะมีการพิจารณาติดตั้งป้ายแจ้งเตือน
ให้มีความชัดเจนมากกว่าเดิม
เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ

แล้วก็เรียกว่าขืดหรือขืด
ขออภัยใช้คำนี้มันแปลความหมายตรง

ตามภาษาโบราณนะอัปรีหรือว่าจันไร
ก็จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื่อมไป
เป็นความเชื่อของชาวล้านนา

วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ใช่นะฮะคุณผู้ชม